ไทยรัฐนิวโชว์เราตามเรื่องของโควิดสิบเก้าให้เหมือนเดิมนะฮะ

ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงโดยเฉพาะนักคอมในช่วงเวลานี้นะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้รายการข่าวใส่ไข่นะคะ
คุณหนุ่มกัญชัยก็ได้อัปเดตอาการล่าสุดว่านักคอมชวนชื่น
อาการค่อนข้างหนักนะคะตอนนี้
ปกติก็มีเรื่องของอาการปอดอยู่แล้วด้วย

ท่านผู้ชมครับแต่ว่าดูตัวเลขวันนี้ก่อนนะครับ
นี่เป็นอีกวันนะครับที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทย
นี่ฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย

รวมยอดผู้ติดเชื้อสะสมของไทยทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่ระบาดระลอกแรกเลยนะครับ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย
เรารักษาหายแล้ว สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ราย
นั่นเท่ากับว่ายังมีผู้ที่รักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศเนี่ย
หมื่นกว่าคนนะฮะ ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยนี่ไม่รวมกับที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละวันอีกนะครับ ค่ะ
มีที่เสียชีวิตเพิ่มวันนี้เจ็ดศพด้วยกันนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตโควิดสิบเก้าของไทยณขณะนี้รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดศพแล้วนะครับ
ศพที่เสียชีวิตในวันนี้ที่สบคแถลงนะครับ
เป็นผู้ชายสี่เป็นผู้หญิงสามนะครับเป็นคนไทยทั้งหมด
และทั้งหมดมีโรคประจำตัวนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโคศกสบค วันนี้ได้ชี้แจงกรณีการพบอาการไม่พึงประสงค์
บอกว่าที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขได้หยิบยกเรื่องนี้มาประชุมแล้วก็หารือกันนะครับ
โดยมีข้อมูลของคณะกรรมการพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ ว่าไม่เกี่ยวข้องกับล็อตของวัคซีนที่นำเข้ามา
จึงไม่จำเป็นต้องหยุดการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับประชาชน
แต่การฉีดต้องเป็นไปตามความสมัครใจ และเพื่อให้เกิดความมั่นใจที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มอบให้กรมควบคุมโรคและนักวิชาการไปพิจารณา ไปรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วจะมีการสรุปผลอีกครั้งครับ
อาจจะมีลักษณะที่เกิดขึ้นก็คืออาการคล้ายสโตรกหรือหลอดเลือดสมองเนี่ย มีรายงานมาเหมือนกัน
แต่ในครั้งนี้ยังไม่ได้มีการสรุปนะครับว่าจะ เป็นอย่างนั้นหรือไม่
แต่ว่าให้นำข้อมูลต่างๆมารวบรวมแล้วก็ เป็นทางการอีกรอบหนึ่ง
ขณะที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกรมควบคุมโรคนะครับ
ได้บอกว่าอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนเนี่ยคณะกรรมการพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์แล้วนะครับ
เห็นว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนเพราะว่าเกิดขึ้นภายใน ห้าถึงสิบ นาทีหลังการฉีด
แต่เมื่อตรวจสอบคุณภาพวัคซีนก็ไม่พบความผิดปกตินะครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องมาตรฐานการจัดเก็บด้วยจึงลงความเห็นว่าให้ใช้วัคซีนล็อตนี้ต่อไปได้
ส่วนการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับคนไทยนะครับ
เมื่อวานนี้มีการฉีดไปสำหรับผู้ที่ได้รับเข็มแรกนะครับ
รายเข็มที่สองอีกหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบรายนะครับ
รวมแล้วเราฉีดตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ
ฉีดไปแล้วทั้งหมด แปดแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ เข็ม
เป็นเข็มที่หนึ่ง เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบเจ็ด รายนะครับแล้วก็เข็มที่สองอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นประเด็นนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เพราะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลลำปางเกิดภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีน สี่สิบ รายเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะในแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคขอออกมาย้ำว่า ไม่จริงนะคะ
มีเพียงหนึ่งรายเท่านั้นที่มีอาการข้างเคียงหรือว่าเกิดภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีน
อาการก็คือคล้ายกับอาการหลอดเลือดสมอง
แต่รายเดียวเท่านั้นค่ะที่บอกว่าแพ้รุนแรงสี่สิบรายเนี่ยไม่จริงนะคะ
อันที่หนึ่งก็คือที่บอกว่ามีอาการคล้าย
ขออนุญาตใช้ศัพท์เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อวานนะครับ
อาการคล้ายหลอดเลือดสมองอีกสี่สิบรายทางนั้นยืนยันว่าไม่จริงนะครับมีแค่รายเดียว
ส่วนที่เหลือจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชาปลายมือปลายเท้ารู้สึกเมื่อยๆอ่อนเพลียนะครับ
เข้าใจว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาได้ออกแถลงการแจ้งแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ประการที่สองวันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยโรงพยาบาลต่างๆ ยังได้มีการฉีดวัคซีนต่อนะครับ ไม่ได้หยุดไอ้ที่หยุดนั้นคือหยุดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบข้อมูลให้
สามารถฉีดต่อไปได้ไม่มีปัญหาเขาก็เริ่มดำเนินการฉีดต่อ
ประเด็นนี้ชัดเจนนะคะจากอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
ทีนี้ค่ะในแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัฐในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง
ท่านก็บอกว่าในการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์
คนรอบล่าสุดยี่สิบเอ็ดเมษายน
มีกลุ่มที่มีอาการไม่พึงประสงค์เก้าคนนะคะอาการเป็นแบบนี้ค่ะ
หน้าชาปากชา มีหนึ่งคนเป็นพยาบาลมีอาการรุนแรงคือหน้าชาและแขนขาอ่อนแรง
ก็เลยระงับการฉีดวัคซีนชั่วคราวนะคะเพื่อสังเกตอาการและตรวจสอบหาความผิดปกติ
แต่ว่าจากการตรวจสอบตัววัคซีนนะคะไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
คนที่มีอาการเหมือนกับรุนแรงกว่าคนอื่นเนี่ยอาการจะเป็นลักษณะที่ว่า
คล้ายกับเส้นเลือดสมองตีบชั่วคราว แต่ว่าพอรักษาค่ะดีขึ้นภายในเวลาประมาณสี่ชั่วโมง
แล้วก็กลับมาเป็นปกตินะคะ ส่วนที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่า ครับ
แพ้รุนแรงสี่สิบกว่าคนก็ขอย้ำว่าไม่จริงนะคะ
วันนี้ทางโรงพยาบาลลำปางก็ได้มีการฉีดวัคซีนต่อตามปกติแล้ว
ก็คือฉีดให้กับกลุ่มบุคลากรที่ยังเหลืออยู่จากเมื่อวาน
เมื่อช่วงเช้าค่ะในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะคะ
นี่คือเฟซบุ๊คของคุณหมอนะคะมีข้อความบอกว่า
วัคซีนซีโนแวคอุปสรรคที่แก้ไขได้นี่คือหัวข้อค่ะ
แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่าต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอทางสมองหลายท่าน
มีคำอธิบายแล้วการเกิดอาการไม่พึงประสงค์ไม่น่าจะมาจากตัววัคซีนเอง
แต่น่าจะมีสิ่งปนเปื้อนในขณะเตรียมหรือการบรรจุขวด
ซึ่งทางการได้ติดต่อบริษัทผู้ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของความผิดปกตินี้แล้วนะคะ
ขั้นตอนที่ต้องทำก็คือฉีดวัคซีนต่อค่ะ
แล้วก็ต้องเตรียมการเฝ้าดูอาการอย่างน้อยสามสิบนาทีค่ะ
มีข้อระวังอีกอย่างน้อยก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
พอกลับไปบ้านก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
ฟังดูเหมือนกระบวนการจะยุ่งยากมากขึ้น
แต่กระบวนการที่ว่านี้ต้องปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติได้แน่นอน
มันไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยค่ะ
มีวัคซีนอีกหกสิบกว่าล้านโดสที่เราสั่งซื้อเอาไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเริ่มฉีดให้กับประชาชนคนไทยได้เนี่ย
ก็อีกสักเดือนหนึ่งถึงจะเริ่มฉีดนะครับ

โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ค ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ บอกว่าได้สั่งกระทรวงการต่างประเทศ
ตามที่สั่งไปให้เจรจาหารือกับรัฐบาลรัสเซียโดยตรงเรื่องวัคซีนสปุตนิก
ในรูปแบบรัฐต่อรัฐเพิ่มมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศได้รับคำตอบจากรัสเซียว่า
ประธานาธิบดีรัสเซียยินดีให้การสนับสนุนรัฐบาลไทยในเรื่องดังกล่าว
เนื่องด้วยไทยและรัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างยาวนาน
และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องกับรัฐบาลปัจจุบัน
จึงได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการต่อไปให้เป็นรูปธรรม
และได้รับทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการตามสั่งการแล้ว
พลเอกประยุทธ์ก็แจ้งให้ทราบความคืบหน้า
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนเหมือนกัน
แต่พูดถึงกรณีของไฟเซอร์นะคะ
ก็บอกว่าจากการหารือกับบริษัทไฟเซอร์ค่ะ
เพื่อหาข้อสรุปว่าจะส่งวัคซีนมาที่เมืองไทยอย่างไรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ได้พบตัวแทนบริษัทไฟเซอร์
เจรจาจัดซื้อวัคซีนให้กับประชาชน

พร้อมจัดหาวัคซีนให้ประเทศไทยสิบล้านโดส
แต่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่ชัดได้นะคะ
ก็ขอให้บริษัทรีบจัดทำกำหนดการส่งมอบโดยด่วน
พร้อมทั้งราคาเงื่อนไขต่างโดยละเอียด
เพื่อประกอบการพิจารณาจัดซื้อของทางกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าพร้อม
ในการปรับแก้กฎระเบียบต่างเพื่อให้จัดซื้อได้เร็วขึ้น

ก็สามารถซื้อนะคะสามารถซื้อได้
ด้วยการใช้กฎหมายพิเศษในการจัดซื้อวัคซีน

เจรจาครั้งแรกกับผู้แทนบริษัทไฟเซอร์เป็นไปด้วยดี
คาดว่าบริษัทจะจัดหาวัคซีนให้ประเทศไทยได้โดยเร็วค่ะ
ก็ตัวเลขที่พลเอกประยุทธ์บอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็คือ
เราก็จะเพิ่มการจัดหาไปอยู่ที่ประมาณเป็นหนึ่งร้อยล้านโดส
ใช่ค่ะแล้วก็คาดว่าจะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมนะคะ

วางไว้ร้อยละหกสิบของประชากรทั้งหมด
ว่าจะเพิ่มขึ้นไปเป็นร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมดให้ได้นะคะ
ก็ถ้าได้มาครบตามจำนวนร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้นะ
เรามีประชากร หกสิบหก ล้านคน ร้อยล้านโดส
คนละสองโดสก็ฉีดได้ห้าสิบล้านคน
ก็ถือว่าทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะฮะ
แต่ช่วงนี้ภูมิคุ้มกันหมู่ยังไม่เกิดจากวัคซีนโควิดสิบเก้า

ใช่เราก็ต้องร่วมมือกันในการป้องกันตัวเองกันก่อนนะคะ
คือมันมีเรื่องหนึ่งที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร
จากกรณีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นายสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ยฮะที่มีเพจเพจหนึ่ง
เอาภาพในงานรดน้ำดำหัว กินเลี้ยงกินข้าว
ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในพื้นที่ของท่านเนี่ยนะฮะ
ไปลงแล้วบอกว่าโอ้โหแล้วในงานเนี่ยมีคนติดโควิดสิบเก้าไปคนหนึ่ง

บอกว่าไปตรวจแล้วสำหรับตัวเองและครอบครัวเนี่ยไม่ติด
แต่ทีนี้ขอชี้แจงหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพเนี่ยนะครับ
บอกว่านายสมศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไปทานอาหารไปถ่ายรูปไปร่วมงานเลี้ยง
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งในงานอายุหกสิบห้าปีติดโควิดสิบเก้า
เป็นคนที่ยี่สิบสองของจังหวัดสุโขทัย

บอกสิบสองเมษายนไปทานอาหารกับเพื่อนที่ร้านอาหาร
แล้วมีภาพของรัฐมนตรีสมศักดิ์ไปร่วมด้วย
นายสมศักดิ์นะครับวันนี้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
รับว่าไปร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารวันดังกล่าวจริง
แต่ก่อนเดินทางไปเนี่ยคือไปตรวจสอบ
แล้วก็สอบถามสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยแล้ว
ว่ายังไม่ได้มีการประกาศหรือว่าคำสั่งห้าม
รับประทานอาหารภายในร้าน
ช่วงนั้นเป็นจังหวะที่ไปตรวจสถานการณ์เรื่องของ
การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะครับ

ไปเจอก็ไปทักทายคนสนิทใช้เวลาอยู่ในร้านไม่นาน
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จริงว่าในงานเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิด
เพราะไม่รู้มาว่าในงานเขามีคนติดเชื้อโควิดมา
ส่วนที่เห็นว่าแล้วทำไมไปจัดงานรดน้ำดำหัวกัน
ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในงานเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้
ทีนี้พอเขาเตรียมเอาไว้ก็เชิญท่านมาเป็นผู้ใหญ่
ในการรดน้ำดำหัวก็ไม่สามารถปฏิเสธได้
เกรงว่าจะไปหักหาน้ำใจผู้มาร่วมรับประทานอาหาร
พร้อมกับบอกด้วยว่าต้องขอโทษที่มีภาพหลุดออกมาจนเป็นประเด็นในสังคม
แต่ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การปาร์ตี้ตามที่เข้าใจผิด

แล้วก็ไปรับฟังปัญหาชาวบ้านจากกลุ่มคนที่ช่วยทำงานในพื้นที่
เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่นานนัก
มารวมกันแล้วมาเผยแพร่บางภาพ
ตนก็ไปทานที่ไม่ได้ร่วมไม่ได้เจอกับคนนี้
เอามารวมกันหมดขอชี้แจงให้ชัดว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ไปแป๊บเดียว

เดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิดนายสมศักดิ์บอกว่าทุกครั้งที่ไปร่วมงานอะไรเนี่ย
จะระมัดระวังตัวเองอยู่แล้วอย่างเข้มงวดเสมอนะฮะ
ท่านก็ชี้แจงไทม์ไลน์นะครับบอกว่าสิบสองเนี่ยไปกินข้าวรดน้ำดำหัวงานนี้
ช่วงสงครานก็อยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วกลับกรุงเทพสิบสี่ก็ใช้เวลากับครอบครัว
สิบเก้า มีคนสนิทที่ร่วมทานอาหารติดโควิดพอทราบข่าวก็ไปตรวจ
ตัวเองก็เป็นลบครอบครัวก็เป็นลบนะครับก็เลยขอชี้แจงตรงนี้

คุณสมศักดิ์นี่เขาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้วเข็มหนึ่ง ใช่
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันมีปัญหาเรื่องของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่ตกค้างยังอยู่ที่ที่พักของตัวเอง
ยังไม่ได้รับการรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
เรานำเสนอปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปดูปัญหานี้ลงพื้นที่ไปเลย
ไปให้ความช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางครอบครัว
ที่ยังไม่มีเตียงรักษาที่ยังต้องกักตัวรออยู่ที่บ้านนะคะ
นาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพสสเขตสายไหมลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปช่วยประสานรถไปรับนะคะ
รายแล้วก็ใช่ค่ะสี่สิบเอ็ดรายค่ะ
จะประสานให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้นะคะ
เราไปดูสองครอบครัวกันค่ะจุดแรกนะคะที่รถฉุกเฉินไปรับ
เป็นครอบครัวผู้ป่วยในซอยสายใหม่ห้าสิบหก
พ่อแม่ลูกเป็นลูกสาวนะคะสามคนเลย
เล่าให้ฟังว่าพ่อไม่รู้เลยว่าไปติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากที่ไหน
ป้องกันตัวเป็นอย่างดีมาตลอดแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยถ้าไม่จำเป็น
คาดว่าอาจจะติดมาจากการขึ้นรถไฟฟ้า
เพราะว่าภรรยาต้องนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานทุกวัน
เมษายนภรรยาเริ่มมีอาการคนแรกนะคะคือมีไข้สูง
มีผื่นขึ้นที่คอและที่บริเวณข้อพับ
พาภรรยากับลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในวันที่สิบสี่เมษายน
ได้รับแจ้งว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา
แต่เขาคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แค่ไข้หวัดธรรมดา
อาการมันคล้ายโควิดสิบเก้าก็เลยไปตรวจที่สถาบันบำราชนราดูน
คือไปตรวจทั้งครอบครัวเลยนะคะพ่อแม่ลูก
เมษายนผลออกมาเป็นบวกทั้งสามคน
คือติดโควิดสิบเก้าทั้งสามคนกักตัวอยู่บ้าน
พยายามติดต่อสายด่วนต่างทุกสายที่มีค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ได้รับคำตอบว่าให้กักตัวอยู่บ้านก่อนนะเตียงเต็ม

แต่ละวันที่กักตัวอยู่บ้านรอคอยการช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
สั่งอาหารจากแอปพลิเคชันช่วงหลังเขาก็ไม่มาส่งให้แล้ว
เลยต้องให้ญาติเอาใส่ตะกร้ามาไว้หน้าบ้าน
ตอนนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ

เอาให้หายป่วยก่อนสุขภาพร่างกาย
เดี๋ยวทางโรงเรียนทางคุณครูทางอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็หาวิธีแก้ปัญหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแก้ปัญหากันต่อนะคะ
ตอนนี้เอาให้สุขภาพแข็งแรงก่อนนะคะ

ครอบครัวนี้ก็บอกว่าประสานไปทุกหน่วยงานเหมือนกัน
แต่ไม่ได้รับคำตอบเลยว่าจะมารับตัวไปรักษาเมื่อไหร่

อายุเยอะแล้วค่ะมีโรคประจำตัวด้วย
ก็กลัวว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
แต่สุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ
ทางทางโรงพยาบาลได้ได้โทรมาบ้างไหมพี่ ทางโรงพยาบาลได้โทรมาสอบถามอาการบ้างไหม
อยากอยากจะฝากถึงครอบครัวที่ที่ยังยังไม่ได้ไปไหมให้กำลังใจเขาหน่อย
พ่อสู้ๆนะอดทนกินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เยอะๆ

นอนให้เยอะๆอะค่ะแต่ว่าอย่าออกไปข้างนอก ให้อยู่ในบ้าน แล้วก็ ดูแลตัวเองดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ตรงกันข้ามกันเลยอะค่ะ
นางสาวธิติการอายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอก็บอกว่าพอรู้ว่ามีเพื่อนบ้านติดโควิดสิบเก้า
ความรู้สึกแรกแน่นอนก็กังวลใจนะคะ
แต่เพื่อนบ้านที่เขาติดโควิดสิบเก้าเนี่ยเขาไม่ออกมาจากบ้านเลย
ก็เลยไม่เครียดมากไม่ได้วิตกมาก
ก็เลยอยากจะฝากถึงเพื่อนบ้านที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าว่า
ไม่ต้องกังวลพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วตัวเธอเนี่ยค่ะที่ยังไม่ได้ติดเชื้อ
ที่ยังแบบอยู่ภายในพื้นที่โดยรอบตรงนั้น

ก็ทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ

ท่านผู้ชมครับครอบครัวของสามพ่อแม่ลูก
ที่อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านรัฐนาธิเบสนนทบุรี

ใช่แล้วก็มีลูกอยู่ด้วยอยู่กันในห้องอะค่ะ

แต่พ่อกับแม่บอกแหมรอรถมารับไปโรงพยาบาลเนี่ยอยู่กันแบบนี้

ล่าสุดมีรถของโรงพยาบาลมารับแล้วนะครับ
แต่ดูคลิปที่คุณพ่อคุณแม่เขาอัดคลิป
แล้วก็ขอความช่วยเหลือให้มารับไปโรงพยาบาลรักษาโควิดสิบเก้าหน่อยนะฮะ
ครับ อ่า สวัสดีค่ะ
ขอพยาบาลทุกท่านและโรงพยาบาลช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้า ได้ไปตรวจมา ตั้ง

ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับตัวข้าพเจ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
ขอให้ทางหน่วยงานของของรัฐได้มาช่วยเหลือ
ครับ ส่วนส่วนของหนูหนูก็ไปตรวจต่อจากแฟน
นี่เป็นคลิปที่สองสามีภรรยาอยู่ที่คอนโดที่รัฐนาธิเบสนนทบุรีนะครับ
คลิปขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่า ติดโควิดสิบเก้าทั้งสองคน
สามีภรรยาแต่ต้องกักตัวอยู่ในคอนโด
อยู่ในห้องเดียวกับลูกชายอายุสิบสี่
ยังไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาลพ่อกับแม่ติดแล้วลูกยังไม่ได้ตรวจ
ทีนี้อยู่กันแบบนี้เนี่ยสงสัยลูกติดสักวันหนึ่งแน่
ถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือเพราะว่าพ่อมีโรคประจำตัวด้วย
ความดันไขมันสูงไอบ่อยไข้ขึ้นสูงก็กังวลว่าอาการจะหนักนะครับ
ส่วนพ่อเนี่ยเขาขายของตามตลาดนัดอายุ๕๒
มีอาการไอหายใจติดขัดไปตรวจหาเชื้อ
รู้ว่าติดโควิดสิบเก้า สิบเจ็ดเมษายนแต่ตอนนั้นไม่มีเตียงว่าง
ก็ต้องกักตัวรออยู่ที่ห้อง
จากนั้นภรรยาอายุสี่สิบสองเป็นพนักงานในห้างมีไข้นะครับ
ก็ไปตรวจแล้วก็ติดเชื้อผลออกมาเมื่อยี่สิบเมษายน
เท่ากับว่าก็ยังต้องรออีกนะครับรอรถมารับอีกนะฮะ
เพื่อนบ้านก็พยายามช่วยเหลือนะครับส่งข้าวส่งน้ำให้
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับกลางดึกคืนที่ผ่านมา
มีรถของโรงพยาบาลมารับแล้วนะครับ
หลังกักตัวโควิดสิบเก้ารอรถมารับอยู่ในห้องห้าวัน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พาลูกชายไปด้วย
เพราะว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ติดโควิดสิบเก้ามาตั้งหลายวัน
พาลูกชายไปด้วยนะครับจะได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ ทางเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งจะทำการฉีดยาฆ่า
เดินทางลงมาจากชั้นบน ตอนนี้ขณะนี้นะผู้ป่วยพ่อแม่ลูกทั้งสามคนนะครับ เดินลงมาจากอาคารเพื่อขึ้นรถ
แอมบูแลนซ์ของทางโรงพยาบาลนะครับรับตัวไปรักษา
เบื้องต้นทราบว่าผู้ป่วยทั้งสามรายนะมีอาการ ไอ
หายใจไม่ออกนะครับหลังจากต้องกักตัวอยู่ภายในห้องถึงห้าวัน
แต่ลูกชายนี่ต้องรอผลตรวจนะฮะใช่ค่ะ
แต่ก็อยู่ในมือหมอแล้วล่ะนะศูนย์ปฏิบัติการโควิดสิบเก้า
จังหวัดนทบุรีชี้แจงอย่างนี้นะครับ
สาเหตุที่มารับครอบครัวนี้ล่าช้า
สืบเนื่องจากตอนที่สามีภรรยาเขาไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแถวบางใหญ่
ทีนี้พอโรงพยาบาลเขาแจ้งมาที่สามีภรรยาสองคนนี้ว่าติดโควิดสิบเก้า
แต่เขาไม่แจ้งเข้าสู่ระบบ
มันก็เลยเกิดความล่าช้าในการประสานช่วยเหลือ

แต่ตอนนี้ได้รับการรับไปรักษาเรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะทีนี้ค่ะในวงการบันเทิงค่ะ
มีคนในวงการบันเทิงติดโควิด๑๙
ถ้านับตั้งแต่วันแรกคนแรกคุณสแตมมาค่ะ

รักษาหายแล้ว เก้า คนตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
คุณสแตมอภิวัฒน์นะคะคุณกัจจังคุณเวย์ไทเทเนียม
คุณแจ๊สชวนชื่นคุณพิ้งพลอยนะคะคุณปีโป้

ขออยู่เป็นเพื่อนลูกชายก่อนน้องไทก้า
ดูแลอาการของลูกชายด้วยนะคะ
แล้วก็คุณน้ำหวานเดอะเฟสก็ได้มีการโพสต์
บอกว่าคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

อันนี้คือคุณน้ำหวานเดอะเฟสนะคะ
บอกว่าคุณหมอให้เราทั้งสองคนออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
คุณโยยศวดีคุณบอลเชิญยิ้ม
แล้วก็คุณแบงค์ถิตินะคะ
ก็โพสต์บอกว่าคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้ค่ะ

ถึงแม้ว่ารักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ทุกคนนะคะคุณหมอบอกว่ายังคงต้องเฝ้าดูอาการ
อย่างใกล้ชิดอย่างน้อยสิบสี่วัน

ต้องกักตัวก่อน สิบสี่ วันหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะมีคนในวงการบันเทิงติดโควิด๑๙

คุณอ๊อฟจุมพลติดโควิด สิบเก้า
ไปตรวจมาเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ตอนนี้เดินทางไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการแจ้งไทม์ไลน์อีกที

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
โทรศัพท์ไปคุยกับคุณเวย์ไทเทเนียม

หายแล้วนะกลับบ้านได้แล้วนะ
แต่อาการเนี่ยยังเจ็บหน้าอกอยู่เลยนะคะ

อดคนในครอบครัวได้เพราะว่าก็มีภาพมีคลิป
ที่คุณเวย์กอดกับคุณนานาแล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังต้องเฝ้าระวังอาการอยู่
คุณนานาภรรยาของคุณเวย์ก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้ทำให้รู้เลยว่าความรักในครอบครัวสำคัญมากนะคะ

กลับไปให้กับทุกคนที่กำลังป่วยอยู่
แต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าทุกคนก็ต้องป้องกันตัวนะคะ
ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ขอบคุณครับ I'm okay กลับ บ้านแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ที่ส่งข้อความมาไม่ ค่ะ
ว่าจะเป็นที่ผมหรือในหรือนานาครับก็ขอบคุณครับ เมื่อวานตอนที่นานาแบบ
แบบเหมือนกับเจอเขาฉันก็กอดเขาใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเอาจริงนะเขา
ก็ดีใจที่เจอเราแต่เขายังเจ็บหน้าอกนะเหมือนเขาก็ยังแบบ เหมือนกันเหมือนกันแน่นๆเขาเหมือนยังเจ็บอยู่
เขาก็ยังเหมือนยังกักตัวด้วย
นะคะ แล้วก็คือคุณหมอเองก็ยังให้เขาแยกตัวจากพวกเราอาหารจานชามทุกสิ่งอย่างก็แยกห้องนอนกันอยู่ แต่ก็ โอเคก็เข้าไปกอดได้จะเล่นกับลูกเยอะมากไม่ได้ขอขออีกสักเจ็ดวันละกัน ค่ะ

คุณสแตมมาถึงวันนี้ รวมแล้วสามสิบห้าคน

ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ

หลากหลายสาขาอาชีพในช่วงเวลานี้
แต่อาการของนครชวนชื่นเนี่ยตลกดังศิลปินตลกอาวุโสวัยหกสิบสี่ปี
ก็ยังดูเหมือนว่าไม่มีอาการหนักหนามากนัก

หนุ่มกัญชัยเคยสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์
นครยังพูดในสไตล์นครถึงเรื่องเวลาคนเป็นห่วงเป็นห่วงอะไรอยู่เลยใช่ไหมฮะ

แล้วนี่ครับเมื่อสักครู่นี้เองฮะรายการข่าวใส่ไข่นะครับ
หนุ่มกัญชัยบอกว่า ได้โทรศัพท์ไปถามอาการของนครกับลูกสาวของนคร
ก็คือคุณไอซ์นะฮะแล้วก็คุณแบงค์ลูกเขยด้วย
พี่หนุ่มก็จะเป็นห่วงนครโทรถามทุกวัน
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้นครอาการไม่ดีนะฮะ ต้องใช้ท่อช่วยหายใจนะครับ
เชื้อเนี่ยนอกจากลงปอดแล้ววันนี้มีอาการไตวายร่วมด้วยนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่าสอบถามไป
นครต้องฟอกไตนะคะล่าสุดตอนนี้
เดี๋ยวฟังพี่หนุ่มหน่อยนะฮะ ค่ะ ขออนุญาตนะครับบังเอิญว่าผมเองเนี่ยได้พูดคุยโทรศัพท์กับทางคุณไอซ์นะฮะแล้วก็ทางคุณแบงค์ซึ่งเป็นลูกเขยของนครชวนชื่นนะฮะก็ทั้งสองท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็

ผมให้มาเรียนถึงแฟนๆของนครนะครับว่าอาการของนครตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้นครนะฮะต้องใส่คิ้วที่ปากก็คือเครื่องช่วยหายใจที่ปาก นะฮะเพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหายใจเองลำบากมาก

นะฮะหลายคนที่เป็นห่วงก็เลยอยากจะบอกอาการด้วย
สองนะฮะนครเนี่ยมีอาการปอดอักเสบมาก
นครก็คือต้องนอนคว่ำหน้า
และสามวันนี้อาการหนักลงไปอีกคือไตวายแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ ส่งกำลัง
นครด้วย นะครับเพราะว่าตอนนี้ คุณหมอก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะน่าจะมีประเด็นนี้ออกมานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็กำลังกำลังยุ่งอยู่นะครับ
ในการที่ ประสานกับคุณหมอ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นครแข็งแรงแข็งแรงนะฮะ นะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนคนในวงการบันเทิงอีกคนนึงค่ะ

คุณโดมแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จะไม่สามารถรับรู้รสชาติอะไรได้
จะมีปัญหาเรื่องของการรับรถนะคะ
ก็เลยอยากจะทดลองให้ดูว่ามีปัญหาเรื่องของการรับรถจริง
คุณโดมก็เลยทดลองนะคะกินมะนาวเลย
เพราะคุณโนบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการรับ รสชาติ เปรี้ยว ไม่ใช่ฝัน หรอก

เวลากินอะไรที่มันเปรี้ยวมันไม่มีรสเปรี้ยวไง
จะกลายเป็นรสแบบแปลกไม่ใช่เปรี้ยวอะ

มะนาวให้ดูแบบนี้ค่ะไม่รู้สึกเปรี้ยวเลยคุณโดมบอก

ไม่รู้สึกเลยนะคะเดี๋ยวลองดูคลิปดูค่ะ

สองอย่างที่ในชีวิตนี้คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะ

ลองดูไหม

มันเค็มเค็มขมขมอะ

การรับรสเปรี้ยวไปแล้วนะครับ ลิ้นชิ้นนี้นะครับผม
แต่จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นสั้นนะคะ
คิดว่าเดี๋ยวพอทุกอย่างหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติขึ้นนะครับ
การรับรสชาติโดยเฉพาะรสชาติเปรี้ยวเนี่ยอาจจะหายอาจจะดีขึ้นอะไรแบบนี้เดี๋ยวรอดู
โดมก็เป็นหนึ่งในดาราที่ป่วยแล้วก็เชื้อลงปอดนะฮะ
ก่อนหน้านี้โพสต์ว่าเชื้อลงปอดแต่ว่าที่เห็นหน้าตาสดใส
เพราะว่าคุณโดมบอกว่าตอบรับเรื่องของยารักษาได้ดีนะคะ
สนองได้ดีมากก็อาการก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง